คุณผู้ชมคะในวันนี้ดิฉันยังคงเตือนภัยพี่น้องทางภาคใต้ค่ะ
ให้เฝ้าระวังหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าใกล้
เพราะว่าเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้แหละคุณผู้ชม
เป็นตัวการทำให้ฝนตกในภาคใต้ตอนล่าง
ในขณะที่ภาคอื่นต้องเฝ้าระวังภัยแรงค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้อากาศเย็นถึงหนาวยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัด
เกษตรกรทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอห้ามเผาวัสดุเหลือใช้
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็น
เกษตรกรควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนเลี้ยงสัตว์
ระวังเพลี้ยระบาดในแปลงผักและงดให้น้ำไม้ผลก่อนออกดอก
ส่วนพื้นที่ชายเขาควรทำแนวกั้นไฟป่า
ในขณะเดียวกันภาคใต้ฝนเน้นตกหนักทางตอนล่างของภาคค่ะ
ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร